คุณผู้ชมครับเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ

เขาบอกสาวธอมแสบหลอกซื้อโทรศัพท์มือถือ
อันนี้อยากรู้มากเลยว่าทำยังไง

ด้วยการอ้างว่าเดี๋ยวจะโอนเงินเข้าบัญชีของแม่ค้านะ
แล้วก็แม่ค้าหลงเชื่อส่งมอบสินค้าให้ก่อน

ปรากฏว่าเอ้าไม่มีเงินเข้าบัญชี
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเดี๋ยวนี้ด้วยความที่
เราก็เป็นยุคดิจิทัลเนาะเป็น cashless society

มีเลขบัญชีแบบโอนเงินทางโทรศัพท์ก็ได้

แต่ทีนี้ก็ต้องขอดูหลักฐานว่าโอนหรือยังโอนจริงหรือเปล่า
แล้วก็ส่งข้อความส่งอะไรนะยืนยันกันมา
นี่นางสาววาสนาทองมีอายุสี่สิบเอ็ดปี

ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่นนทบุรี

มีผู้หญิงลักษณะเหมือนธอมเนี่ยนะฮะ

ก็มาขอดูโทรศัพท์มือถือรุ่นต่าง

แต่จะให้แฟนสาว

ไหน ถ้าลูกค้าตัดสินใจซื้อเราก็ ค่ะ

ลูกค้าไม่เอาเงินสดมาเราก็อำนวยความสะดวกซะ

มีข้อความเข้ามาในโทรศัพท์
ของผู้ค้าคือเจ้าของร้าน

จำนวน สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ตัวเจ้าของร้านก็ได้นำโทรศัพท์
และอุปกรณ์ต่างที่ลูกค้าจะซื้อเนี่ย
ใส่ถุงแพ็คใส่กล่องใส่ถุง
ส่งให้ลูกค้าสาวธอมคนนี้
เพราะเห็นหลักฐานแล้วว่ามีข้อความเข้ามาในโทรศัพท์ของเจ้าของร้านว่ามีเงินเข้าแล้ว

ก็เดินออกจากร้านไปอย่างรวดเร็ว

ลองเช็คยอดบัญชีดู

ก็สงสัยข้อความมันมา แต่เงินไม่เข้าบัญชี ข้อความมาได้ไง
คือปกติแล้วเนี่ยทางธนาคารเขาจะมีบริการแจ้งยอดเข้ายอดออกของบัญชีใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็จะส่งมาว่ามีเงินโอนเข้าจำนวนเท่านี้จากบัญชีนี้

ทีนี้ก็เลยสอบถามจากทางธนาคารที่อยู่ในห้างนี่แหละ
พนักงานธนาคารตรวจสอบแล้วไม่พบเงินในบัญชีจริง
ตัวแม่ค้าเองก็มั่นใจเลยว่าถูกหลอกแน่นอน
ก็เลยเข้าแจ้งความที่สพรัฐนาธิเบส
แต่ตอนนี้หลายคนสงสัยวิธี การของคนร้ายมันส่งข้อความยังไง ใช่ อื
ส่งหลักฐาน ยังไง หรือว่าใช้ข้อความลักษณะเดียวกับธนาคาร

ส่งจากโทรศัพท์ของเรานี่แหละส่ง ไปอย่าง นั้นให้ มันเด้งขึ้นไปว่าเงินเข้าบัญชีแล้ว เออ ส่งเป็นเมสเสจ ธรรมดา
เงินโอนเงินอะไรอย่างนี้หรือเปล่านั่นน่ะสิครับ

เออนะที่ถูกมิจฉาชีพหลอกนะครับ
เขาก็ยกโทรศัพท์มาคุยกับใครไม่รู้
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้แฟนโอนตังมา
ให้แฟนผมล้างจานอยู่รอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่รอหนูก็เดิน ยืนถือโทรศัพท์เล่น
ก็รอไปประมาณสักยี่สิบสามสิบนาทีได้ก็ เอ่อ ข้อความเด้งเข้า
เงินเข้าแล้วหนูก็บอกเออโอเคข้อความเงินเข้าแล้วหนูก็หยิบเครื่องส่งให้ลูกค้าไป
แต่ว่าระหว่างนั้นที่ลูกค้าไปหนูก็มาเช็คในบัญชีปรากฏว่าเงินในบัญชีไม่เข้า
ก็เลยไปเช็คที่แบงค์ใหม่ แบงค์ก็ต่อสาย call center ก็ไม่เข้า ปรากฏว่ารู้ตัวเลยว่าโดนหลอก
อ่านะครับเบื้องต้นจากการตรวจสอบรูปพรรณสันฐานของคนร้ายเอ่อของของสาวทอมคนนี้นะ อืม
ที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยนะตำรวจก็บอกว่ามีลักษณะคล้ายกับคนที่เคยถูกตำรวจสภ.บางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
จับกลุ่มตัวก่อนหน้านี้ โดยมีพฤติกรรมการหลอกลวงเหยื่อในลักษณะใกล้เคียงกันแบบ นี้แหละครับค่ะ โอ้โ ฮ
เป็นคนเดิมนี่คือก่อเหตุแล้วก่อเหตุอีกแล้วคือไม่เข็ดเลยนะ เออนะครับทีนี้ก็ต้องเตือนสำหรับผู้ผู้ค้าขายเนาะ
เวลาลูกค้าโอนเงินอะไรให้ขอดูหลักฐานเขาดี คุณเดี๋ยวดิฉันจะลองก๊อปปี้ส่งให้คุณใน เอส เอ็ม เอส นะ
ปี้มาแล้วก็แค่เรามาเปลี่ยนตัวเลขเดี๋ยวลองดูว่ามันทำได้หรือเปล่า
เพราะเรากำลังสงสัยอยู่นะครับว่าข้อความที่เจ้าของร้านเขาได้รับเนี่ย

เป็นข้อความจากธนาคารหรือเปล่ามีโลโก้ธนาคารหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะ
คุณก๊อฟมาเดี๋ยวเรา ค่อย รายงานให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฉันก๊อปส่งให้ คุณ อืม